ไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีคุณผู้ชมเขาเป็นแก๊ง ใช่ พันธิลาเนาะ

เดี๋ยวน้องแอร์มานี่นะคะ
คืออย่างนี้ก็คือว่าเขาเนี่ยยังโสดอยู่นะคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนก็ชอบเมาส์มอยว่าแอร์เนี่ยไปชอบแอลผู้ชาย
เวลานางเป็น ชมแอ้วจนเป็นเรื่องตอนนั้นไงตูมตาม
มีข่าวนางก็บอกว่าจริงเหลือเป็นเรื่องของงานค่ะ
ส่วนเรื่องศัยกรรมคุณผู้ชมเพราะว่านางเนี่ยค่ะ
เป็นแก๊งกับฮารุ ซอรี่ชีสเค้กเนี่ยตั้งแต่แก๊งนะ
คือเพื่อนก็ทำหน้าใหม่มาหมดเลย
ก็เลยถามว่าแอร์อยากจะทำอะไรกันบ้าง
ในฐานะที่แบบไม่มีประสบการณ์ในการทำศัยกรรมเลย

ตกลงเนี่ยทำไมชอบแอ้วผู้ชายกันเหลือเกินนะคะ
แล้วก็เรื่องศัยกรรมจะทำไหมไปฟังเลยค่ะ
อันนี้แก๊งสตอเบอรี่เนาะ อืม
มันเหมือนมันพูดเล่นพูดจริงซะจนไม่รู้แล้วว่า
ตกลงจริงไม่จริงอะไรอย่างนี้
หลายคนก็จะแบบแอร์ขี้แอ้วคนนู้นคนนี้อะไรอย่างนี้

จริงก็เป็นคนปกตินี่แหละ
ฮารุเห็นนางไปอัพหน้าอัพหน้าอกมาเป็นไงบ้าง
ก็สวยนะแต่จริงอะบอกได้ไหม

เขาบอกว่าถ้าทำตาตอนช่วงอายุแบบเหมือนสามสิบไม่ดี
ด้วยความที่ตรงนี้มันเป็นช่วงของตา
พอดีช่วงอายุแอร์ตอนนี้มันตกอยู่ที่ตา

พี่ผู้ก็เลยบอกว่าถ้าแอนไปทำกลัวว่าเดี๋ยวงานจะเปลี่ยน อืมนะคะทำศัลยกรรมนี่ก็ต้องเขาเรียกอะไรพึ่งโหงวเฮ้งด้วยเนาะ เช็คดวงก่อนอะไรก่อนเนาะไม่ใช่ว่า